กลับเข้ามาอยู่กับพวกเราในรายการรถปลดทุกข์กันต่อในช่วงของบอบอบอ
เมื่อกี้คุณอาริยาบอกบคืออะไรฮะคุณ
บุ้งค่ะบอบุกแล้วก็บ่อบ้าน
ก็คือบุกบ้านโอ้โหหลายคนอาจจะรู้จักดี
หลายคนอาจจะมันคือตัวอะไรมันคือหนอนชนิดหนึ่งคุณผู้ชมที่มีขนเต็มตัวไปหมด

ร้องมาเขาบอกว่ามันเยอะจนดูแลไม่ไหว
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใครก็ได้เหอะมาช่วยหน่อย
เพราะตอนนี้เนี่ยต้องกางมุ้งนอนต้องก่อไฟเผาต้องเอาช็อกมาขีด
ทำทุกวิถีทางแหละแต่ก็ยังลำบากอยู่นะ
คุณสื่อไปถึงชาวอีสานคุณคุณชาวอีสาน
เขาบอกว่ามันลำบากแห้งอยู่บ่ได้มันทรมานอีหลี
นี่เป็นเรื่องราวของชาวบ้านเดือใต้
นี่เห็นไหมดูหน้าตาอาจจะน่ารักแต่จริงแล้วคันมากนะคะ
ชาวบ้านเดือใต้หมู่แปดตะมนต์บ้านเดืออำเภอเมืองหนองคาย
จังหวัดน้องคายเดือดร้อนหนักจากนอนบุ้งเหลือง

โอ้โหคุณนี่นี่คือนี่คือเป็นบ้านไม่ใช่ไม่ใช่สวนบุ้งใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะบ้านคนทั่วไปแต่บุ้งมาบุก

บางคนก็จะแพ้ก็ต้องไปหายามาทาน

บางคนอาจจะแพ้ถึงขั้นลุกลามทั้งตัวก็ได้นะ
เมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็เป็นความเดือดร้อนของนางอนง

บอกว่าวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองก็มี
นอนบุ้งเหลืองบุกเข้ามาในบ้านจำนวนมาก
ก็ทำให้เกิดอาการระคายเคืองผิว

แล้วก็ต้องอยู่กันยากลำบากมากขึ้น
หลานลูกหลานตัวเด็กเด็กนี่นะคะ

ควันไล่ตัวหนอนมาให้เข้ามาในบ้าน
ยิ่งอากาศเย็นตัวนอนก็จะเพิ่มมากขึ้นไปอีกค่ะ
เวลาใครที่ผ่านไปผ่านมาในซอย
ลมพัดผ่านมาไม่ใช่เย็นสบายอย่างเดียว
ขนหนอนก็ปลิวมาติดตัวด้วย

เอาหน่วยงานที่ไหนก็ได้นะช่วยเหลือหน่อย

ส่วนคนอีกคนนึงที่เป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เล่าให้ฟัง
ก็คือนางนงครานแก้วอุ่นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเดือใต้
บอกว่าจากการที่มาตรวจสอบ
ก็เพราะว่ามีตัวหนอนบุ้งเหลืองนั้นเดิน
ไต่อยู่ตามผนังบ้านแล้วก็เกาะอยู่ตามรัวบ้าน
เป็นจำนวนมากแบบนี้แหละค่ะก็แจ้งไปทางโรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเดือหลังจากที่ได้แจ้งให้ชาวบ้าน
ที่โดนตัวบุ้งไปแล้วให้ไปรับยา
ทาแก้ผื่นคันที่โรงพยาบาลก็คือประสานกันนั่นแหละ
ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฟังเสียงท่านหน่อยค่ะ ไอ้พ่อตากับยายคนนี้แหละค่ะ เพราะว่าหนูเป็นผู้นำชุมชนที่นี่มาสำรวจลูกน้ำยุงลายบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าแจ้งแจ้งให้เด้อบ้านที่นี่
หนูก็เลยโทรแจ้งไปทางไอ้ปศุสัตว์แล้วก็โทรไลน์ส่งไลน์ไป ไอ้ไปทางไอ้รพสต หัวหน้ารพสตเพิ่นก็ออกมาเบิ่งแล้ว เพิ่นก็สิได้จัดยาทามาให้ ซุมที่เป็น ก็แจ้งไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะ

ค่ะเพราะว่าก็เป็นหน่วยงานด้านสุขภาพที่อยู่ใกล้ที่สุด
ดูแลเรื่องยาต่างให้ดูแล
แต่นอกจากนั้นแล้วก็ยังจะส่งเรื่องนี้ให้ทางอำเภอนะคะ
เพื่อให้อำเภอนั้นส่งเจ้าหน้าที่ลงมากำจัดตัวบุ้งให้หน่อย
ไม่งั้นอยู่กันไม่ได้เลยค่ะ
ต้องเข้าไปดูแล้วว่ามันมาจากไหนบ้าง
แล้วมีปัจจัยอะไรที่ทำให้บุ้งบุกบ้านแบบนี้นะครับ